หรือว่าผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชีย แปดถึงสิบ ตุลาคมนี้
ซึ่งเวทีนี้จะเป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญครับ
ในการที่จะให้ผู้นำแต่ละประเทศนั้นมาพูดคุยหารือกัน

และยกระดับคุณภาพของแต่ละประเทศให้ก้าวต่อไปข้างหน้า
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
เป็นเวทีหารือระดับนโยบายระหว่างประเทศในเอเชียในด้านต่าง
เพื่อขับเคลื่อนความเป็นปึกแผ่นของเอเชีย
ไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและมีเสถียรภาพ
สัดส่วนเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจโลกคิดเป็นร้อยละ
เสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศระบุว่า
โดยมุ่งในสิ่งท้าทายต่างที่มีผลกระทบต่อเสถียรภาพ
ความมั่นคงมั่งคั่งของเอเชีย
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องของการพัฒนา
อย่างเช่นอาเซียนก็คือกรอบความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ในเอเชียใต้ก็มีกรอบของ ซาร์ก
เอเชียกลางเขามีของเขาชื่อซีกา
รวมไปแล้วเนี่ยแล้วก็เอากรอบต่างๆมารวมกัน
รวมทุกกรอบความร่วมมือของอนุภูมิภาคในเอเชียนะครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นการเกื้อกูลกันซึ่งกันและกัน
เพื่อที่จะขับเคลื่อน ทวีปเอเชีย
เพราะณขณะนี้ในประชาคมโลก
เขามุ่งมาที่เอเชียจะเป็นทวีปที่จะช่วย

เห็นชอบจัดลำดับความสำคัญของสาขาความร่วมมือเป็น หก สาขา
แก่การพัฒนาและความเชื่อมโยง
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม
การศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ความมั่นคงทางอาหารน้ำพลังงาน การท่องเที่ยวและวัฒนธรรม
และวิธีทางเลือกสู่การพัฒนาอย่างทั่วถึงและยั่งยืน
ซึ่งไทยเสนอตัวเป็นผู้ขับเคลื่อนหลักในสาขานี้
โดยเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทาง
บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
ในช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมานับแต่ก่อตั้ง
อธิบดีกรมสารณิเทศระบุว่า
คือความสำเร็จในเรื่องการสร้างความเชื่อมโยง
ในรอบ สิบสี่ ปีที่ผ่านมาก็จะมีการ เชื่อมโยงทางถนน
ก็คือจะดูว่าจุดไหนที่ยังขาดแคลนหรือขาดถนน
หรือรถไฟที่จะเชื่อมโยง อันนี้ในรอบ สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ก็สามารถที่จะมาร่วมมือกันเพื่อจะให้เชื่อมโยงกัน
ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังจะต้องมีความเชื่อมโยงกันต่อไปนะครับ
ซึ่งนอกจากจะมีการหารือถึงความร่วมมือในการพัฒนาทั้ง หก สาขาแล้ว
ได้เสนอวิสัยทัศน์เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมาย
การเป็นประชาคมเอเชียในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม อีกด้วย